ท่านผู้ชมครับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีนะฮะ
มีรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นสองคนนะครับ
คาดว่าถูกคู่อริเนี่ยไล่ฟันมาจนบาดเจ็บนะ

พุ่งตกลงถนนข้างทางไปเลยนะครับ

มาถึงก็พุ่งตกลงมาอย่างนี้นะครับ
คนหนึ่งก็กระเด็นไปอยู่ตรงถนนนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นหน้าร้านขายอลูมิเนียม
บนถนนปฐุมราชหลุมแก้วนะครับ

พุ่งชนถังขยะที่ตั้งอยู่ริมถนนนะฮะ
แล้วก็ถลายไปที่ป้ายร้านขายอลูมิเนียม

บ่อน้ำซึ่งลึกประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ เมตร

กล้องวงจรปิดอีกมุมนึงเนี่ย
ตรงนี้เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยกันนะฮะ
สำหรับคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตในบ่อน้ำเนี่ยนะฮะ
มันจะมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับที่จับภาพไว้ได้นะฮะ
ก็จะเห็นตรงนี้นะครับ
จักรยานยนต์นะฮะขี่มาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลัก
พุ่งชนสิ่งกีดขวางข้างหน้าแล้วก็ตกไปในคูน้ำในหมอน้ำตรงนั้นนะฮะ
แต่ถ้าดูอย่างละเอียดเนี่ยจะเห็นว่า
ลักษณะเหมือนกับคนขี่กับคนซ้อนจักรยานยนต์คันนี้เนี่ย
เหมือนกับว่าเขาแทบจะไม่ได้สติอะไรแล้ว
ตอนที่พุ่งถลายมาตรงนี้นะฮะ
แล้วจะมีจักรยานยนต์อีกคันนึง ขี่มาดู
แต่ยืนยันยังไม่ได้นะครับว่าเป็นใครอะไรยังไง
เหมือนกับขี่มาดูแล้วก็ขี่ผ่านไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพ คูบางหลวงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับหลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ
คันนี้ครับ แล้วก็มีนายสรายุทธนันทาอายุยี่สิบสามปี
ซึ่งถูกจักรยานยนต์เนี่ยทับจมน้ำอยู่เสียชีวิตนะฮะ
หมวกกันน็อกอยู่นะครับแล้วมีบาดแผลคล้ายกับถูกของมีคม
ฟันเข้าไปที่ชายโครงขวาด้วย นิ้วก้อยด้านขวาก็มีแผลลักษณะเหมือนกับถูกของมีคมถูกฟันถูกบาดเหมือนกัน ค่ะ
ส่วนบนถนนนะครับมีนายุทธพงศ์อายุสิบแปดปีเป็นเพื่อนของนายสรายุทธที่เสียชีวิต
ในสภาพบาดเจ็บนะครับข้อมือขวาหัก คิ้วด้านซ้ายกับด้านขวาก็มีบาดแผลนะครับ
กู้ภัยก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อน
เพื่อนของผู้ตายอีกคนนึง เล่าว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย ไปดูดนตรีกันที่วัดบ่อเงินย่านลาดหลุมแก้ว
พอดูดนตรีเสร็จก็ขี่รถกลับมาตามถนนปฐุมราชหลุมแก้ว
มุ่งหน้าจะไปทางปฐุมธานีใกล้ใกล้ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์กันมา สามสี่ คัน
ทางนายสรายุทธ์ผู้ตายเนี่ยเขาก็บอกเพื่อนคนอื่นบอกว่า
ให้ขี่ไปก่อน ให้ขี่แซงไปก่อนเขาก็ขี่แซงกันไปนะครับ
อย่างคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็ไปรออยู่ที่แถวหน้าร้านสะดวกซื้อ ค่ะ
คาดว่าไอ้ช่วงเวลานี้นี่แหละ รถของนายสรายุทธ ที่เสียชีวิต
มากับนายยุทธพงศ์คนเจ็บเนี่ยคงถูกวัยรุ่นพวกนั้นเนี่ยไล่ฟัน
จนบาดเจ็บแล้วก็เสียหลักพุ่งตกลงข้างทางนะฮะ
ก็เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งนะครับ
วัยรุ่นชายวัยสิบหกปีที่เป็นเพื่อนของคนเจ็บคนตาย
ที่เขาบอกว่าเขาไปรออยู่ที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยบอกว่า
เขาก็ไปเติมเงินโทรศัพท์มือถืออยู่
แล้วเห็นมีวัยรุ่นสองสามคนขี่จักรยานยนต์มาสองคัน
มาตรงร้านสะดวกซื้อที่เขาเติมเงินมือถืออยู่
แล้วก็ชูมีดหัวตัดขึ้นมาให้ดู
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไป
พอเติมเงินเสร็จเขาก็เอ๊ะทำไมเพื่อนไม่มาสักที

เอ้า เพื่อนเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บไปหนึ่ง

หน้าร้านขายอลูมิเนียมนะครับเป็นคูน้ำ

มันก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดอะ
แต่สภาพช่วงกลางวันอาจจะเห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่

เราก็ไปดูตรงจุดที่รถเสียหลัก

คือประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร
เสียชีวิตจมน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ

ก่อนเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนจะมาถูกไล่ฟันจนรถเสียหลักตกคูน้ำข้างทาง
ระยะทางรวมก็ประมาณแปดกิโลเมตร
ก็ถือว่าค่อนข้างไกลจากวัดนะครับ
ส่วนวัยรุ่นที่ก่อเหตุคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
อาจจะตามมาจากวัดก็ได้ที่ไปดูดนตรีกันนะครับ
ที่เขาไปช่วยตอนที่เกิดเหตุ บอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุก็รีบมาตรวจสอบนะครับ
พบว่าผู้ตายเนี่ยที่จมน้ำอยู่สวมหมวกกันน็อกอยู่เต็มใบนะครับ
แล้วก็นอนอยู่บนป้ายร้านที่ถูกชนตกลงไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์
จักรยานยนต์เนี่ยทับร่างอยู่นะฮะส่วนตัวของนายสรายุทธที่เสียชีวิตเนี่ย
จมน้ำเกือบมิดตัวนะฮะร่องรอยมีบาดแผลตามร่างกายด้วย
เหมือนกับถูกของมีคมเนี่ยฟันเข้าไปที่ชายโครงขวา
คือเสื้อผ้านี่ขาดนะขาดแบบถูกถูกฟันนะฮะ
เพื่อนที่ซ้อนมาด้วยขาถูกทับด้วยจักรยานยนต์เหมือนกัน
ศีรษะเนี่ยโผล่พ้นน้ำมาไม่มากปริมนะอยู่ระดับ
จมูกกำลังหายใจรวยริน นะฮะเกือบจะตกลงไปแต่ว่าอยู่แถบแถบ ค่ะ
เกือบจะขึ้นมาข้างทางเจ้าหน้าที่ก็รีบช่วยเหลือนะครับ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้เสียชีวิตขี่รถลักษณะเหมือนกับ
หนีใครมา มีชายสองคนขี่จักรยานยนต์แล้วก็ใช้มีดไล่ฟัน

เบื้องต้นนะครับมาถึงยังไม่เห็นผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็เห็นคนเจ็บซึ่งนอนอยู่ริมตลิ่งนะครับลักษณะเกือบจะจมน้ำแล้ว
ก็คือเราก็ทำการช่วยเหลือคนเจ็บตรงนั้นเสร็จแล้ว
แล้วเหมือนกับว่าลักษณะว่ามอไซค์ทับขาอยู่ทับขาคนเจ็บอยู่
เราก็พยายามจะยกคนเจ็บขึ้นมาแล้วก็อีกคนนึงน้องที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ยกมอไซค์ขึ้น ยกมอไซค์ขึ้นปรากฏว่าเจอหมวกกันน็อก
ก็นึกว่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้นเราก็ยังไปทำคนเจ็บตรงนั้น
ออกเสร็จแล้วมันก็ไม่ออกเราก็พยายามยก เอารถมอไซค์ออก
ค้นค้นเสร็จก็ปรากฏว่าเจอคนอีกคนนึง
คนที่บาดเจ็บอะครับเขาเขา มีความรู้สึกตอบสนองเราได้ไหม เขาเขาพูด
เขาพูดตอบสนองเราถามเขาเขาตอบได้แต่ว่าเขาตอบได้แบบช้า
คือเขาพูดมาคำนึงว่า คนคนที่ขี่นะครับว่า
กูบอกว่าโดนฟันเจ็บโดนฟัน โดนฟันเสร็จแล้วก็
ไม่คราวนี้ก็คือต่างคนต่างก็ วูบไปเลยจำอะไรไม่ได้เลยครับ
เมื่อประมาณ สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับครอบครัวของนายสรายุทธที่เสียชีวิต
ไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ไปติดต่อขอรับศพนะครับเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบัวแก้วเกษร
ลาดหลุมแก้วปฐุมธานี ก็มีครอบครัวมีญาติญาติมีเพื่อนๆนะฮะ
ค่ะ นี่ฮะหลังจากรับศพมาก็มาเคารพศพกัน
ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับเราได้คุยกับคุณพ่อนะฮะ
พ่อของนายสรายุทธ์นะครับบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยลูกก็อยู่ที่บ้าน
แล้วก็ออกไปเที่ยวงานวัดบอกว่าจะไปกับเพื่อนนะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ครอบครัวก็จับมือกันปลอบกันนะครับพ่อบอกว่าช่วงเย็นเนี่ยลูกออกไปเนี่ยนะครับ
ก็มักจะไปอย่างนี้ประจำนะ เรื่องไปทะเลาะกับใครมีเรื่องกับใครหรือเปล่า
ลูกชายไม่เคยเล่าให้ที่บ้านฟังนะครับเพื่อนที่ไปด้วยกันบอกว่า
น่าจะเป็นการทำร้ายผิดตัวมากกว่า เพราะคนที่ไปด้วยเนี่ยบอกว่าก็ขี่รถกันมาดีๆ
แล้วก็มาเจอกับกลุ่มอีกกลุ่มนึงมาไล่ฟันนะครับ
แต่ผมต้องไปถามคนซ้อนก่อนว่าเกิดเหตุมันเป็นแบบไหนโดนไล่ฟันมาหรือเปล่า
ผมก็ไม่กล้าพูดใช่ป่ะเพราะว่าเราต้องมีหลักฐานมีกล้องมีอะไรด้วย
ถ้าโดนไล่ฟันมาคนมันหนีตายมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วในงานนี้ถามเพื่อนบอกไม่มี
ก็คือออกมามาเจอข้างนอก แล้วเขาก็ขับมา เพราะนั้นก็ไล่กวดมานะ
ผมเอาเรื่องเต็มที่เลยอันนั้นแต่ถ้าเขาเสียหลักเองก็ถือว่าบุญเขามาแค่นี้
อันนั้นมันไม่ใช่ว่าการตายธรรมชาติไง คือพยายามฆ่าไง
ถึงคุณจะไม่ได้ฟันก็ช่างใช่ไหม แต่คุณ เหมือนเหมือนเขาเขากลัวแล้วคุณก็วิ่งตามอย่างเงี้ย
เกิดเขาล้มหัวนอกพื้นตายอย่างนี้คุณก็ผิดอยู่ดี
แต่ไอ้เรื่องนี้ผมต้อง รอตำรวจอีกทีหนึ่งแล้วก็ พยานอีกทีหนึ่ง
ตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำพยานแล้วก็เพื่อนของผู้ตายแล้วก็คนเจ็บ
คนเจ็บยังต้องรอการสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็แน่นอนว่าถูกไล่ฟันมานะครับ
บาดแผลที่พบก็น่าจะบ่งบอกได้ที่เหลือต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
ว่าก่อนจะมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยมีกลุ่มไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ นะคะ